สะพานคนเดินแล้วก็ทางจักรยานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา
ท่าพระจันทร์ท่าสิริราชก็กำลังเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างมาก

เนื่องจากว่ามีหลายฝ่ายออกมาแสดงความเห็น
อยากจะให้ทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง
ทบทวนศึกษาความเหมาะสมในการก่อสร้าง
ติดตามรายละเอียดเรื่องนี้จากรายงานครับ
ถ้าผมเป็นผู้ว่ากทมผมต้องดึงเรื่องนี้กลับมาใหม่เลย
เอามาทบทวนแล้วก็เริ่มต้นนับหนึ่ง
นะมันไม่มีความจำเป็นว่าจะต้องรีบทำภายในปีนี้ปีหน้า นะครับ
ถ้าทำแล้วก็มันมันไม่ใช่

และแน่ใจหรือว่าตรงนี้ควรจะมีสะพาน
นายอัชพลดุสิตานนท์นายกสมาคมสถาปนิกสยามในพระบรมราชุปธรรม
แสดงความเห็นกรณีการก่อสร้างสะพานคนเดิน
และทางจักรยานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา
บริเวณท่าพระจันทร์ท่าสิริราชหรือวังหลัง
พร้อมอยากให้ทางกรุงเทพมหานครและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ทบทวนการศึกษาความเหมาะสมของการกำหนดตำแหน่งสะพาน
และศึกษาให้รอบด้านอย่างจริงจัง
เพื่อให้ประชาชนทุกภาคส่วนได้รับทราบและมีส่วนร่วมอย่างทั่วถึง
เมื่อปีที่ผ่านมาทางสมาคมสถาปนิกสยาม
เคยส่งหนังสือถึงผู้อำนวยการสำนักการโยธากรุงเทพมหานคร
เรื่องความคิดเห็นของสมาคมต่อโครงการจ้างที่ปรึกษาสำรวจออกแบบสะพานแห่งนี้

ขอให้สำนักการโยธาแจ้งบริษัทที่ปรึกษาทบทวนการศึกษาความเหมาะสมของตำแหน่งและศึกษาให้รอบด้าน
และไม่ควรก่อสร้างให้มีเสาต่อหม้อรับสะพานขนาดใหญ่ในลำน้ำเจ้าพระยา
และควรคำนึงระยะความสูงใต้ท้องสะพานให้เรือสัญจรได้ในช่วงหน้าน้ำ
ต้องดึงผู้ผู้เชี่ยวชาญทุกสาขาเข้ามา
สถาปนิกวิศวกรเนี่ยจริงๆแล้วเป็นแค่ foreman draftsman แค่นั้นเอง
ณเบื้องต้นนะตอนนั้นนะครับ
ที่ออกไปนอกกรอบเลยคือมองแค่จุดเดียว
คุณต้องมองภาพใหญ่คุณถึงจะเห็น
สะพานแห่งนี้มีวัตถุประสงค์สำหรับคนเดินทางจักรยาน
ทางสำหรับผู้พิการสวนสาธารณะ
และมีบริการรถกอล์ฟให้ผู้สูงอายุ
และผู้ป่วยที่ต้องการเดินทางไปยังโรงพยาบาลสิริราช
ออกแบบโดยคำนึงถึงชีวิตตามวัฒนธรรมไทย
ส่งเสริมการท่องเที่ยวริมแม่น้ำเจ้าพระยา
เสริมภาพลักษณ์ของประเทศ ภายใต้งบประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบ ล้านบาท
นายตรีนิติบุญกิจการสถาปนิกผู้ออกแบบสะพานกล่าวว่า
แบบล่าสุดสะพานมีสองชั้นความสูงระหว่างชั้นสี่เมตร
ตัวสะพานกว้าง เก้า เมตรถึง สิบห้า เมตร

ส่วนรูปแบบเหมือนซุ้มเฉลิมพระเกียรติกลางแม่น้ำเจ้าพระยา
สะพานชั้นบนมีพื้นที่โล่ง
ชั้นล่างมีทั้งส่วนที่มีหลังคาและส่วนที่กลางแจ้ง
ลายประดับเป็นรูปหยดน้ำ
ขณะที่ตัวสะพานมีความยาวประมาณ สองร้อยสี่สิบ เมตร
ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาเชื่อมฝั่งพระนครและธนบุรี
บริเวณท่าพระจันทร์และวังหลัง
ด้านนายไทยวุฒิขันแก้วรองผู้อำนวยการสำนักการโยธา
เปิดเผยข้อมูลเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ว่า
สะพานจะมีความสูงเท่ากับสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้า
ซึ่งสูงจากระดับน้ำ สิบเอ็ด เมตร ห้าสิบ เซนติเมตร
จากระดับน้ำทะเลปานกลาง
สะพานแห่งนี้จะมีความคุ้มค่า
ทั้งการอำนวยความสะดวกผู้ที่สัญจรทั้งสองฝั่ง
ซึ่งเฉลี่ยต่อวันวันละ เจ็ดพัน คน
ขณะเดียวกันเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยว
เป็นภาพลักษณ์ที่ดีของประเทศชาติ
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน